เครื่องใช้ในพิธีสู่ขวัญข้าวนี้
ชาวบ้านจะร่วมมือร่วมใจกันจัดเตรียม
โดยมีหมอทำขวัญคอยดูความเรียบร้อยอีกครั้ง
ว่าครบถ้วนสำหรับจัดเตรียมทำพิธีหรือไม่
โดยจะต้องเตรียมกองข้าวและมีเครื่องใช้ในพิธีคือพานบายสีหนึ่งพาน
ของกินในพื้นถิ่นที่เรียกว่าเป็นผลหมากรากไม้ทั้งรสเปรี้ยวรสหวาน
สำหรับบูชาแม่โพศพซึ่งเปรียบกับผู้หญิงเช่นมะขาม มะพร้าว มัน เผือก กล้วย อ้อย
เครื่องแต่งหน้าเสื้อผ้าแต่งตัวและที่จะขาดไม่ได้คือรูปปั้นแม่โพศพ